ญาติของหนุ่มนครสวรรค์วอนหมอปลาช่วยมาหน่อย
มาแก้อาถรรพ์ผีสามตัวผีสามตนมันเฮี้ยนจัดขนาดไหน
มีหนุ่มคนนึงเนี่ยเจอผีสามตนมันวนสลับเข้ามาสิงร่าง
จนกระทั่งอากับกิริยาไม่เป็นอันทำมาหากินอีกแล้ว
สะใจจริงเลยสะใจแล้วก็สะใจสะใจสะใจสะใจสะใจสะใจมึงก็จะสะใจเงินนี่ พี่ฟ้ากินอาหารหนู เจเจ กินข้าวไหมล่ะ ถามกินข้าวไหม

มันคนละเรื่องกันมันไม่เป็นประโยคเดียวกันเลย
เป็นภาษาที่ค่อนข้างประหลาดซ้ำวนเดิม

คนรายรอบนี้ตกใจไปหมดแล้วฮะแต่ว่าเหมือนกับว่ามีความ
ชินแล้วเพราะเป็นแบบนี้มานานสักพักหนึ่งแล้ว
นี่คือคุณสุรศักดิ์อายุสี่สิบหกปี
เป็นชาวบ้านในพื้นที่ของตำบลตะคร้อ
อำเภอภัยสาลีจังหวัดนครสวรรค์ฮะ
คนในครอบครัวเชื่อว่าอาการประหลาดแบบนี้

ทำไมอะแล้วอยู่ดีไปโทษวัคซีนทำไมอะ
มันมาประจวบเหมาะพอดีฮะมาประจวบเหมาะพอดี
หลังจากที่พี่สุรศักดิ์เนี่ยแกไปฉีดวัคซีนกลับมา
มีอาการแบบนี้ถ้าเป็นชาวบ้านปกติ
อาจจะบอกว่าเออเป็นผลสืบเนื่องมาจากเรื่องของการฉีดวัคซีน

ไม่เกี่ยวกับเรื่องวัคซีนแต่เกี่ยวกับเรื่องลี้ลับ
ยังไงต่อน้ารำพึงน้ารำพึงเป็นน้าของคุณสุรศักดิ์
อธิบายต้นสายปลายเหตุเนี่ยเกิดจากผีสามตน
ผีสามตนคือใครผีสามตนคงไม่พอใจ
ไม่พอใจมันก็เลยสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนมาสิงร่าง
ของสุรศักดิ์ฮะสลับสับเปลี่ยนมาสิงร่างของสุรศักดิ์
สาเหตุใหม่แล้วอยู่ดีสุรศักดิ์จะไปทำอะไร
ทำไมถึงผีมาสิ่งร่างได้ย้อนไปหลายเดือนก่อน
มีคดีเขยโหดเขยโหดฆ่าเมียเขยโหดฆ่าพ่อตา
เขยโหดฆ่าแม่ยายสามศพรวดแล้วคุณสุรศักดิ์เนี่ย
แกเป็นคนแรกที่ไปเจอสามศพนั้น แล้วก่อนจะมาแจ้งเบาะแส ครับ
เป็นคนแรกที่ไปเจอสามศพแต่ตอนเดินเนี่ยเหมือนไม่ได้ดูตะม้าตะเรือ
ไปเหยียบกองเลือดหนึ่งในสามพอไปเหยียบกองเลือด
คนโบราณเขาเชื่อว่านั่นแหละเหมือนเรียกเขามา ผีตาม
แล้วเขามาเขาตายไม่ได้ตายคนเดียวเขาตายสามอะ
ดังนั้นสามศพที่ว่านี้ก็เลยสลับสับเปลี่ยน
หมุนเวียนมาเข้าสิงร่างของพี่สุรศักดิ์เดี๋ยวฟังจากน้ารำพึง
คนที่ผ่านไปเนี่ยเขาบอกไม่ได้ลบหลู่อะไรแต่ว่าเขาบอกไม่ได้ลบหลู่แล้วไปเดินเหยียบเลือดเขาไหมไอ้เลือดน่ะแน่นอนเลย
เพราะว่าเขาไปคนแรกเลยเนี่ย พอที่เกิดเหตุวันนั้นเขา วิ่งขึ้นไปดูคนที่โดนยิงทั้งสองคนอะ เขาวิ่งขึ้นไปก่อนแล้วเขาจะเหยียบเลือด เออแล้วแล้ว แล้ววันนี้ก็ครบรอบร้อยวันพอดี
ที่เขาเป็นเนี่ยเขาบอกว่าเขาเห็นเลือดเห็นอะไรแบบเขาเหมือนเขาเพ้อน่ะเราก็กลัวจะไปทางนี้อีกใหม่ คำโบราณเขาก็บอกผีซ้ำดำพลอยเหมือนเขาก็เป็นโรคมาแล้วก็
จริงเหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณสักสามเดือนเสร็จแล้ว
แต่ไม่น่าเชื่อว่าเหตุการณ์มาเกิดขึ้นกับคุณสุรศักดิ์เนี่ย
เหมือนครบร้อยวันพอดีของการตายของสามศพที่ว่านั้น
ก็เลยมีความเชื่อว่านี่แหละน่าจะเป็นเรื่องของสามศพนี่แหละ
วิญญาณผีสามตนวนเวียนมาสลับเข้าสิงของนายสุรศักดิ์
ดังนั้นวอนหมอปลาหมอปลาไม่รู้อยู่ไหนตอนนี้
อนหมอปลามาช่วยทีฮะกับเหตุการณ์ครั้งนี้
อยากให้มาช่วยแก้อาถรรพ์ผีสามตนที่วนมาสลับสับเปลี่ยนสิงร่างของคุณสุรศักดิ์อยู่ครับ ค่ะ